ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตนะครับ

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ครอบครัวที่จะมากู้วิกฤตในวันนี้นะครับ
เขาเป็นทุกข์จากการที่เด็กน้อยวัยห้าขวบ
เป็นโรคออทิสติกขั้นรุนแรงถึงกับทำร้ายตัวเอง
ถึงแม้ว่าครอบครัวนี้จะขัดสนจะต้องแยกกันอยู่

แต่ทุกคนคิดว่าเด็กน้อยควรได้รับการศึกษาและพัฒนาตนเอง
เพื่ออนาคตของเขาจะได้ดูแลตัวเองได้ในวันข้างหน้า
เราไปชมเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้พร้อม

ออกมาผิดปกติแล้วครับ
ลิ้นก็สั้นนิ้วแขนก็หกนิ้ว

แต่มีข้างหนึ่งห้านิ้วมีข้างเดียวครับ

ภาระเรามันแบกไว้เยอะนะครับ
ผมต้องหาตังค์มารักษาลูกผมให้ได้ครับ

อายุ ยี่สิบเจ็ด ย่าง ยี่สิบแปด นะครับ
ตอนนี้ช่วยป้าขายของครับ
ขับรถพาป้าไปซื้อผักซื้ออะไรอยู่

ผมก็ไม่อยากจะจากลูกไปเลยครับ

ถ้าปีนึงถ้าเรามีเวลาได้กลับมา

แต่ช่วงปีใหม่สงกรานต์ไม่ได้กลับครับ
กับเวลาจำเป็นกับน้องไอซ์ไม่สบายครับ

จากเคยทำงานหนักหนักเอาเบาสู้มานะครับ
ตอนนี้ก็ทำไม่ได้ครับ
ปัจจุบันนี้สุขภาพร่างกายของผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับ
เพราะว่าเป็นโรครูมะตอย

จะบวมขึ้นมาเลยตามข้อมือข้อเท้า
นางหนูเจียมภรรยาผมนี่
แกเป็นโรคกระดูกทับเส้นตรงไหล่

ว่าให้ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด
ใจจริงแล้วก็อยากทำตรงนั้น
แต่มันมีปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ไม่สามารถทำได้
ก็คือเงินครับ
ทุกวันนี้ภารกิจของป้าคือต้องดูแลหลาน
แรงแล้วก็แกจะเกี่ยวกับสมองแล้วก็สายตา

ขณะนี้แกก็อายุห้าขวบแล้วค่ะทำอะไรไม่ได้ต้องช่วยแก
ป้อนข้าวป้อนน้ำแล้วก็เวลาแกขับถ่าย
อะไรแกก็บอกไม่ได้ก็ต้องช่วยทุกอย่างค่ะ
เขาเคี้ยวอะไรก็ไม่ได้ค่ะต้องกินอาหารเหลว
ต่อมทอนซิลโตทั้งสองข้างกลืนเวลากลืนจะกลืนลำบากมากค่ะ
ค่ายเทียมค่ายเทียมค่ายกับว่าเป็น
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ เขาเป็นไข้ครับทรุดไปเลยครับ
เดินไม่ได้นอนอย่างเดียวเลยครับ ตัวดำหมดเลย
แล้วเขาค่อยโทรไปหาเราทีนี้เรามาเห็นเราน้ำตาไหล
ตอนที่น้องไอซ์เป็นนะคะป้าป้าเครียดมากเลยค่ะ
คิดว่าแกจะไม่เหลือแล้วเพราะว่า หลานคนนี้ป้าเป็นห่วงมากค่ะ
เพราะว่าแกแกไม่สมบูรณ์สักอย่าง
ไหนจะพ่อแม่จะมาแยกกันอีกแกกำพร้าทุกอย่าง
สารเขาเพราะว่าเขาไม่เหมือนคนอื่น
ตอนที่แกเป็นก็คิดค่ะก็คิดก็คิดว่า
โอ๊ยเป็นเพราะอะไรเราไม่มีเงินจะรักษาหลานได้ยังไง
ปู่เขาบอกว่าจะทำไงได้ล่ะ
เราก็ทำใจไว้เถอะเขาก็บอก
พอพอแฟนบอกว่าทำใจ จ้าร้องไห้เลย
เพราะว่าคิดว่าแกจะไม่รอดแล้วเพราะว่าใครๆก็บอกแบบนั้น
พอมาดูอาการได้สามสี่วันพ่อก็ลงไปเพราะว่าช่วงนั้นแกแกดีขึ้นค่ะ
เพราะว่าพาแกไปรดน้ำไปทำอะไรนี่แหละค่ะ
รายได้หลักๆก็คือปู่ต้องรับผิดชอบในครอบครัว
แล้วก็ลูกชายลูกชายที่ชื่อเอ ส่วนนกเขาก็รับผิดชอบค่าน้ำค่าไฟค่ะ

ตอนนี้เราเราลำบากมากค่ะลำบากเพราะว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินที่จะมารักษาหลาน
ต้องไปส่งไอทุกวันไปโรงเรียนธวัฒน์บุรีค่ะ
บ้านเราไปถึงธวัชบุรีก็สี่สิบสองโล
แล้วเดือนหนึ่งจะไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลขอนแก่น
ไปแต่ละเที่ยวเนี่ยประมาณ สองพัน หรือ พันเจ็ด พันแปด นี่แหละค่ะ
พอมาตรงนี้

จากรายได้ที่ปกติ พอจะอยู่กินได้

เพราะว่าการเดินทางทุกวันระยะทางก็ไกล
ค่าใช้จ่ายแต่ละวันก็หลายบาท
ที่เป็นห่วงมากตอนนี้เลยก็คือน้องไอครับ
เพราะว่าแกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ตามที่ผมไปพาหลานน้องไอซ์เนี่ยไปหาหมอ
เพื่อให้เขาพัฒนากระตุ้นกล้ามเนื้อ
แล้วก็พัฒนาการด้านสติปัญญา
เดี๋ยวนี้เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย
ขนาดหกล้ม เดินไปตำหินเนี่ย
เล็บ กระเด็นเลือดไหลนี่แกไม่ร้องไห้เลย
บางครั้งทำร้ายตัวเองตีตีอย่างเดียว
ตีตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บก็ไม่เจ็บ
ถ้าผมมีเงินสักก้อนหนึ่ง
ผมจะรักษาหลานให้ดีขึ้น
เท่าที่พัฒนาการของเขาจะทำได้

ถึงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ขอให้ช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
ไม่ต้องเป็นแบบภาระของคนอื่นเขาครับ

ไม่ต้องเป็นภาระของคนอื่นเขาอย่างให้เขายิ้มล่าเรืองเหมือนคนอื่นเขานะครับ
ดูเรื่องราวชีวิตของน้องไอซ์แล้วนะครับนึกถึงคำโบราณคำหนึ่งที่บอกว่า
สิ้นพ่อเหมือนทอหักสิ้นแม่รักเหมือนแพร่แตก
ผู้ชายคนหนึ่งครับอยากทำหน้าที่ของผู้เป็นพ่อให้สมบูรณ์แบบ
แต่ด้วยความจนก็เลยต้องดิ้นลนออกมาหางานทำต่างถิ่นต่างฐาน
หวังที่จะเก็บเงินเพื่อไปรักษาลูกหวังให้ลูกนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ผู้ชายคนนั้นชื่อว่าเอกอยู่ในรายการนี้แล้วครับสวัสดีครับ
แม่หนูเจียมพ่อบุญมานะครับแล้วก็น้องเอกน้องนกครับ

แต่ตอนนี้พี่เอกบอกว่าไม่ได้อยู่ในร้อยเอ็ดแล้ว
ครับผมต้องมาหางานทำที่มหาชัยครับขายของช่วยป้าครับ
เพราะรายได้เราไม่พอใช้จ่ายครับ
ตอนเราทำอยู่ร้อยเอ็ดมันค่าใช้จ่ายเรามันเยอะครับ
ไหนจะค่าอยู่ค่ากินแล้วก็ค่าเดินทางไปในเมืองครับ
ค่าใช้จ่ายมันสูงครับบางเรื่องก็ไม่เหลือเลยครับ

เลยจำใจครับที่จะต้อง

ครับผม วันที่ผมตัดสินใจออกจากบ้านนะครับ
ผมก็เป็นห่วงลูกครับกลัวลูกจะร้อง
เวลาผมจะขึ้นรถแกจะวิ่งตามครับ
ผมต้องฝืนใจปิดประตูครับเพื่อไม่ให้แกเห็นครับ

พ่อก็จำเป็นจริงที่จะต้องไปหางาน

ครับ ผมก็ไม่ได้อยากจากไปเลยครับ

นานทีจะได้กลับบ้านไปหาลูกทีครับ
ปีหนึ่งนานแค่ไหนถึงได้กลับไปหาลูก?
ปีหนึ่งประมาณสองครั้งครับ
สองครั้งที่เวลากลับไปเจอลูกนี่

ดีใจครับเห็นลูกยิ้มเห็นลูกเล่น

แต่อยากให้เขาพูดเรียกพ่อเรียกอะไรครับ

อยากได้ยินลูกเรียกพ่อสักครั้งหนึ่งครับ

แล้วรายได้ที่ได้เนี่ยครับก็คือ
ส่วนมากจะส่งให้พ่อให้แม่ครับ
พาน้องไอซ์ไปหาหมอที่ขอนแก่นครับ

ค่อยเหลือที่เราจะได้กินครับ

ถ้าเราไปทำงานเหนื่อยอย่างนี้
เราก็ต้องหยิบโทรศัพท์มาดูรูปครับ
ดูลูกบางวันก็โทรหาครับ

แล้วก็อยากให้เขา ได้ รับรู้ว่าพ่อเขาคิดถึงมากครับ
ห่วงอะไรลูกมากครับในตอนนี้
ห่วงเรื่องสุขภาพครับ
อยากให้ลูกสุขภาพแข็งแรงเหมือนเด็กทั่วไปครับ
อยากให้เขาได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง
แล้วก็อยากให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
มาถึงแม่บ้างแม่หนูเจียมจ๋า

แต่ทุกวันนี้ทำหน้าที่ก็คือพ่อแม่ดีนี่เอง

ไอซ์ตอนนี้อาการน้องเป็นยังไงบ้างครับ
จะไม่มีภูมิต้านทานอะไรถูกอะไรนิดอะไรหน่อย

ต่อมทอมซินโตทั้งสองข้าง
แล้วก็สมองพัฒนาการของแกนะคะ

ไปรักษาไปที่ขอนแก่นเดือนละครั้งค่ะ

รักษาถึงสองโรงพยาบาลด้วยกัน

โรงพยาบาลแรกในอำเภอเมืองขอนแก่นนี่คือรักษา
รักษาทางสมองทางกระตุ้นพัฒนาการแกค่ะ

โรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่อยู่ขอนแก่นเหมือนกันค่ะ ครับ
เพราะว่าแกเป็นต่อมทอนซิลตัวทั้งสองข้าง
แกจะกลืนก็ไม่ได้เคี้ยวก็ไม่ได้ค่ะ

ไปที่โรงพยาบาลขอนแก่นช่วงหนึ่งที่ไม่มีเงินพาแกไป
แกขาดยาสองเดือนค่ะแกทำร้ายตัวเอง

นี่ก็หนึ่งอาการที่คุณแม่กำลังเป็นห่วง
ห่วงในเรื่องที่น้องเนี่ยชอบทำร้ายตัวเอง

จริงแล้วน้องเนี่ยโรคออทิติกเนี่ยนะครับ
น้องไม่ได้เป็นเด็กที่ก้าวร้าวนะ
เพียงแต่ว่าน้องเนี่ยมีอาการที่บอกว่า
เวลาที่น้องตีตัวเองน้องก็ไม่รู้สึกเจ็บ

เห็นคุณพ่อเขาบอกด้วยบอกว่า

น้องก็ไม่ร้องสักแอะนึงไม่เจ็บเลย

เพราะฉะนั้นการที่น้องไม่รู้สึกว่าตัวเองเจ็บเนี่ยนะครับ
แล้วเดินไปอันนี้มีผลต่อระยะตอนโตนะ

ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องอย่างที่แม่บอกเอาไว้

แต่ด้วยความยากจนของถึงครอบครัว

ใช่ค่ะ
ตอนที่น้องไม่ป่วยเนี่ยก็ทานอะไรยากอยู่แล้วใช่ไหมครับ?

ข้าวกินปลาอะไรอย่างนี้ก็คือ
ข้าวที่เป็นเม็ดแข็งเนี่ยน้องก็ไม่เคี้ยว

แกจะกินได้แค่โจ๊กแค่อาหารเหลวคนลำบาก
รากไม้แกก็กินไม่ได้เลยเพราะว่าแกเคี้ยวไม่ได้
นอกจากย่าจะเคี้ยวป้อนแกฉันถึงกินได้ค่ะ
เพราะว่าแกกลืนลำบากมากเลย
ทำไมไม่ซื้อเครื่องบดล่ะครับ
เพราะว่าถ้าจะซื้อเครื่องบดก็กลัวขาดทาง
แต่ขาดทางไปรักษาหลานค่ะเพราะว่า

เงินทุกบาททุกสตางค์ก็ต้องเก็บไว้รักษาหลานค่ะ
แล้วก็ต้องส่งแกไปโรงเรียนทุกวัน
เพราะว่าอยากให้แกช่วยตัวเองได้บ้างค่ะ
เพราะว่าเราขาดขาดเงินค่ะ

ทำงานถ้านั่งยองนานถึง สิบถึงสิบห้า นาที

บวม บวมครับบวมตรงขา บวม
ตามข้อ ปวดจนถึงสั่นเลยนะครับ
สั่น ร่างกายสั่น เลย

เป็นความดันโลหิตสูงด้วยค่ะแล้วก็กระดูกทับเส้น
เป็นข้างขวาค่ะ แล้วก็กระดูกต้นคอเสื่อม

กลางคืนให้พ่อเขานวดให้

เพราะว่าปวดมาปวดแล้วชาไปหมดเลย
คุณหมอก็บอกว่าถ้าไม่ผ่าตัดก็ไม่หาย

นกเป็นลูกบุญธรรม ของคุณพ่อบุญหนาแม่หนูเจียม
ทุกวันนี้นกช่วยอะไรในบ้านหลังนี้บ้างครับ
ช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้พ่อแม่ครับ
ก็คือตอนนี้ทำงานหนูทำงานอะไร

เป็นลูกจ้างชั่วคราววันละสามร้อยบาทครับ

เพราะว่าถ้าแกเลิกงานแกจะมาอยู่บ้านช่วยช่วยดูแลน้องไอซ์
แล้วก็เวลาที่ไปหาหมอที่ขอนแก่นค่ะ

เพราะว่าแกวิ่งตามถนนบางทีแกก็หกล้มไป
ก็ต้องให้ลุงนกเขาวิ่งตาม
เพราะว่าถ้าไม่ไปด้วยกันก็ไม่ได้ครับ
ต้องไปด้วยกันสามคนสี่คนที่เขาได้
ขอบคุณมากนะครับที่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้

ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตสักก้อนหนึ่ง
ครอบครัวของเราจะเอาทุนนี้ไปทำอะไรครับ
ถ้าแกได้เงินก้อนนี้ไปจะพาแกไปนอนที่โรงพยาบาลเลย
โรงพยาบาลขอนแก่นเขานัดให้นอนหลายครั้งแล้วค่ะ
เพราะว่าอาการต้องนอนดูอาการเปลี่ยนยา
เพราะว่าแกน่ะกินยาตัวนี้มาตั้งปีกว่าแล้วอาการไม่ดีขึ้น
เขาก็เลยให้ไปนอนเปลี่ยนยาไปทำกิจกรรมบำบัดด้วย
เพราะว่าถ้าให้มารักษาให้กินอยู่ที่บ้าน
คุณหมอว่ายาตัวนี้เป็นยาแรงตัวแกจะเกร็งจะแข็ง
เขาก็กลัวว่าอยู่ไกลหมอก็เลยให้ไปนอนรักษาอยู่ที่นั่นค่ะ
ก็นี่คือเป้าหมายที่เรามากันเนอะคุณเอกเนอะ
ว่าหวังว่าได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งนะครับ
ก็จะไปรักษา อาการของน้องไอซ์ไม่ว่าจะเป็นด้วยการบำบัดก็ดี
ให้ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องเอาใจช่วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณเอกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เพื่อที่จะได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งไปตั้งตัว
ไปต่อชีวิตต่อลมหายใจเพื่อลูกน้อยของเขา
จะได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องช่วงหน้ามาลุ้นกันครับว่า
ครอบครัวของคุณเอกจากจังหวัดร้อยเอ็ดจะสามารถตอบคำถามได้ถูกสี่ข้อ
เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทได้สำเร็จหรือไม่กับเกมต่อชีวิตครับ
ทำไมคุณเลือกเรื่องเบิ้ลปฐุมราชครับ
หน้าคุณเหมือนคุณก้องห้วยไล่มากเลยนะ
เบิ้ลปฐุมราชมีชื่อจริงว่าอะไร

ถ้าคุณเอกตอบจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ